ช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าแบบนี้เราก็ได้เห็นน้ำใจคนบันเทิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีของพี่บอลเชิญยิ้ม
ก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบปี
พี่บอลก็เลยถือโอกาสทำบุญกับคนไทยด้วยกันนี่แหละค่ะ
นำสิ่งของจำนวนหนึ่งพันชุดนะคะประกอบไปด้วยเงินสดด้วยนะคะ
ข้าวสารปลากระป๋องอาหารแห้งอาหารพร้อมรับประทานน้ำดื่ม
แจกจ่ายให้กับสมาชิกสมาคมศิลปินตลก
และประชาชนบริเวณข้างเคียงที่เดือดร้อนจากพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ
แจกกันที่ร้านครัวเชฟเอกเมืองนนท
อยู่ที่ตำบลไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรีเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีพี่น้องศิลปินตลกมาร่วมบุญกันอย่างคับข้างเลยนะคะ
อาทิเช่นอาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะป่าโน๊ตเชิญยิ้มลุงเป็ดเชิญยิ้ม
พี่หม่ำจกมกพี่นุ้ยเชิญยิ้มนครชวนชื่นนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลตำบลไซม้า
มาคอยดูแลและจัดการจัดระเบียบความเป็นเรียบร้อยให้นะคะ
ให้ได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยนั่นเองจ้ะ
สุดยอดจริงนะเห็นไหมประชาชนที่มารอรับก็ปลื้มปริ่มนะ
ก็ยินดีกันไปด้วยนะคะเป็นวันดีของพี่บอลก็แล้วกันนะ